พาไปเที่ยวดีกว่า นะฮะ ค่ะ ที่จะบอกว่าพาไปเที่ยว
เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมคุณคุณจะพาไปที่ไหนก่อน
แทบจะไม่มีที่ว่างให้คนยืนแล้วอะ เขาไปกันเยอะมาก เยอะมากเลย
แต่ส่วนใหญ่เอ๊ะทำไมหาคนไทยแทบจะไม่มีเลย อ๋อเหรอ

คนเยอะขนาดนี้ คือด้วยความที่อยู่บนเขาค้อ จริง
เพชรบูรณ์บรรยากาศก็ดีเย็นสบายสบายคุณผู้ชมแต่เชื่อไหม
คือแปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นชาวเมียนมา เออแปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นชาวเมียนมา
เพราะว่าอะไรเขาเป็นลูกจ้างตามโรงงานต่างในเขตพื้นที่ต่างนี่แหละฮะ
เหมารถบัตรกันไปขึ้นเขาค้อเพชรบูรณ์ไปเที่ยวไปกราบขอพร
นะฮะวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
บรรยากาศก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นโอ้ยแผนภาพไปโอ้ยคนเต็มไปหมดเลย
นะฮะทางฝ่ายปกครองต้องประกาศแจ้งเตือนน้ำระวังด้วยการขับขี่
ต้องขับรถให้ดีระวังคนด้วยนะต้องสวมหน้ากากอนามัยป้องกันโควิดกันด้วยนะ
เออเนี่ยฮะคนเยอะจริงนะสำหรับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
เป็นจุดเช็คอินไหว้พระสุดฮิตของเขาค้อตอนนี้เอกลักษณ์คือก็เป็นพระพุทธรูป
นะฮะห้าพระองค์สีขาวองค์ใหญ่ตั้งตะงานอยู่บนยอดขุนเขาแบบนี้
สวยงามตะการตาแบบนี้คนก็ไปขอพรนะครับ นี่อะ
เยอะแยะมากมายทีเดียวเชียวขอบคุณนะคะ